ให้ขาดเลยชับชับชับนี่ทันไหม

พอใกล้ถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาทุกปีค่ะ

เรื่องใหญ่แล้วมันเป็นข่าวระดับประเทศนะคะ
คุณเจมส์เรืองศักดิ์ค่ะเคยประสบปฏิเหตุเครื่องบินตกค่ะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่สนามบินสุราษฎร์ธานีค่ะ
ตอนนั้นคุณผู้ชมมีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยหนึ่ง ศพนะคะ แล้วก็ผู้รอดชีวิต สี่สิบห้า คนค่ะ

โดยพี่เจมส์ก็ได้โพสต์ภาพนี้คุณผู้ชมเป็นภาพหัวข่าวจากหนังสือพิมพ์ต่างมากมาย
รวมไปถึงไทยรัฐของเราด้วยนะคะเขียนเล่าเรื่องราวจับใจความได้ว่า
จริงแล้วเนี่ยหลวงตาขำซึ่งเป็นคุณตาจริงเนี่ยเคยทำนายเอาไว้ว่าตั้งแต่คุณเจมส์เด็กเลย
ซึ่งพี่เจมส์เล่าให้ฟังว่าโอ้โหนอกจากตรงเรื่องของตัวเองแล้วนะคะ
ปรากฏว่าคุณตาเนี่ยเขาก็ไปทักหลานคนอื่นนะคะ
ที่สำคัญยังบอกด้วยว่าตอนคุณเจมส์อายุ สี่สิบสาม ปี
จะรวยเป็นเศรษฐีพันล้าน ถูกต้อง ไปฟังเลยค่ะ ตอนนี้สี่สิบสามหรือยัง โอ้โห
ปีเนี่ยผมก็จะโพสต์ในทุกวันที่สิบเอ็ดธันวาคม
แล้วก็จะพยายามนึกเรื่องราวอะไรที่มันสามารถที่จะเตือนใจได้
คุณแม่ได้จดเอาไว้นะครับแต่ว่าเราจำคำพูดของของตาได้วันนั้น
ที่ที่น่าทึ่งอีกอย่างหนึ่งว่านอกจากเจมส์แล้วเนี่ย
ยังมีหลานอีกคนนึงซึ่งตอนนั้นเด็กมากเด็กกว่าผมอีก
เขาก็จะทำนายว่าโตขึ้นไปเนี่ยจะได้เป็นนายพลนะ
โดยเด็กเล็กทุกวันนี้ก็เป็นพันธุ์ตำรวจโทแล้ว
จริงคุณตาทักว่าอายุสี่สิบกว่าเนี่ยจะประสบความสำเร็จมาก
แล้วมันก็มีแนวโน้มและทิศทางไปในทางที่ดีมากๆด้วยอะไรเงี้ย ค่ะ คือตอนนี้นะคะพี่เจมส์กับภรรยานะคะ ก็คือครูก้อย ทำ ธุรกิจกันอยู่ เห็นบอกว่าก็คือขายดิบขายดีมากนะคะ แล้วก็ลูกน้อยก็โอ้โหน่ารักน่า เอ็นดูชีวิต happy มากเลย อืม ค่ะ ค่ะ ครู ก้อยค่ะ ใช่ ค่ะก็ขอให้คำทำนายของคุณตาเป็นจริงแล้วกันนะคะ ที่จะรวยปังๆไป